ย้อนอดีตนิดนึงก็แล้วกัน
จะพาคุณผู้ชมและอเจ้าทั้งหลาย
กลับไปกรุงศรีอายุทยา
กับบทพ่อเดือก๊อตจิรายุ
กระชากใจสาวมาทั้งบางแล้วค่ะ

เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ
แบบแวบแวบแบบแบบเห็นกันแวบ
เดียวสำหรับหนุ่มหล่อดุดันก่อน
จิรายุในบทบาทพ่อเดือ
หนุ่มแบดบอยแห่งกรุงอโยธยา

แต่ก็ทำสาวหลงรักไม่ไหว

น้ำอะไรเย็นๆ แผ่นพระราชวังบวร น้ำไหนวะ เอาแบบพี่เบิร์ดอะ
บอสชามะนาวเหรอ ได้ ชามะนาวไหม

ด้วย

เปิดตัวสนมลับท่านจ้อย

นาทีนี้อยากเกิดเป็นลูกชิ้น
คนอะไรหล่อแท้

เคี้ยวลูกชิ้นยังกล้าวใจเลยนะ

อยากโดนเขาเคี้ยวเหรอ